ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนคนหนึ่งเขาประกาศตามหาลูกสาวที่หายไป
เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วฮะข้างหลังเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าพิกัดสุดท้ายเนี่ยน่าจะอยู่ที่เชียงใหม่
คือตัวลูกสาวเนี่ยหายไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
ในโพสต์บอกชื่อแองจี้ชองซัมยีนะแองจี้ชองซัมยี
ผู้หญิงทางขวานี่แล้วคุณแม่ก็บอกว่าขอให้พลเมืองดีช่วยตามหา
คุณแม่เขา ข้อมูลก็ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนี้โผล่อยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ใครพบเห็นแจ้งเบาะแสได้หรือว่าจะไปแจ้งตำรวจในพื้นที่ก็ได้เหมือนกัน
แต่บางทีเนี่ยไม่แน่ใจว่าตัวเธออยู่ในสถานที่อับสัญญาณหรือไม่นะ
ก็ทำให้ติดต่อกลับไปที่ครอบครัวไม่ได้
แต่ว่าหลายคนก็ตอนนี้เอาใจช่วยอยู่ผมเช็ค
มันเริ่มมีการกระจายข่าวว่าเจอตัวผู้หญิงคนนี้แล้ว
อ๋อเหรอ โอ้ไม่ดีเลยแบบเนี้ย ตอนนี้ยังไม่เจอนะ เออครับนี่ฮะ